ไปต่อกับอีกหนึ่งประเพณี
ว่ากันว่านี่คือประเพณีโบราณ
นั่นก็คือการยกทงขอฝนจ้า
เคยได้ยินแต่ยกยกทงขาว

แต่การขอฝนเราก็เห็นมากมายหลายแบบ
แต่การยกทงขอฝนไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น

ที่พิสุนุโลกค่ะคุณผู้ชม เอาบ้านผมเหรอ
เห็นไหมบอกว่าแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนเขาจะมีพิธีที่เป็นเอกลักษณ์
แม้แต่เราอยู่ในจังหวัดนั้นพื้นที่นั้นบางทีเราอาจจะยังไม่เคยทราบ ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริง

พิธียกทงสงกรานเนี่ยเขามักจะจัดขึ้นหลังจากสิ้นสุดการเล่นสงกรานในแต่ละปีนะคะ
จะมีการทำทงที่ชาวบ้านช่วยกันอย่างที่เนี่ยก็รวมตัวกันมาหกหมู่บ้าน
วิธีการคือใช้ไม้ไผ่ยาวนี่แหละค่ะเอาสิ่งของต่างมาผูกติดเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าช้อนอุปกรณ์การใช้งานในครัวเรือน
ผงซักฟอกกระดาษทิชชู่กระติกน้ำหรือเป็นข้าวของเครื่องใช้จำเป็น
รวมถึงเงินด้วย ประดับประดาตกแต่งให้สวยงามแบบนี้นะคะ

นี่มีชาวโบ้งชาวบ้านมาร้องรำทำเพลงในขบวนแห่นี้อย่างสวยงาม
นางลำพิศนุโลกไม่ธรรมดานะจะบอกให้

และแต่งกายมาในชุดพื้นเมืองนะคะ

มาร่วมพิธียกทงสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดหนองมะคัง
ตำบลทัพยายเชียงอำเภอพรมพิรามนั่นเอง
ยกเลย สวยงามอะ
นะคะแล้วยกขึ้นพร้อมกัน
นี่เขาบอกว่าพิธีนี้นะศักดิ์สิทธิ์สำคัญมาก
ทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า

งานนี้งานใหญ่มีประชาชนมาร่วมงานกันกว่าพันคนนะคะ
ถามว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร

การยกทงเนี่ยเป็นการขอขอพรจากเทวดา
และการขอให้เกิดฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล

ทำการเกษตรทำไร่ทำนาก็ว่ากันไป

และหลังจากที่ประธานได้ประกอบพิธีเปิดแล้วนะ
พระสงฆ์ก็ต้องสวดชัยมงคลคาถา

จากนั้นชาวบ้านก็นำทงมาปักที่หลุมของตัวเอง

ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สนุกสนานสามัคคี
แล้วก็ได้ความสบายอกสบายใจด้วยค่ะ